นี่ก็คือภาพนิ่งของนายซาลาอับเดสลาม
หนึ่งในผู้ต้องสงสัยก่อเหตุโจมตีกรุงปารีสหลายจุด
เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยจะเห็นเขาใช้สองมือล้วงกระเป๋า

โดยกล้องวงจรปิดของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในฝรั่งเศส

ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน

เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง หนึ่งร้อยสามสิบ คน
โดยนายซาลาอับเดสลามกับเพื่อนอีกสองคน
ใช้เวลาอยู่ที่ปั๊มแห่งนี้นานประมาณ สิบห้า นาที
ก่อนจะขับรถมุ่งหน้าต่อไปยังเบลเยี่ยม
โดยสามารถผ่านด่านตรวจของตำรวจไปได้
เนื่องจากว่าในเวลานั้นชื่อของเขายังไม่ถูกระบุว่า
มีความเกี่ยวข้องกับเหตุโจมตี

นายโมฮาเมดอัมรีและนายซาลาฮัมซาอัตตู
ถูกตำรวจเบลเยี่ยมจับกลุ่มได้ในเวลาต่อมา
และถูกตั้งข้อหาก่อการร้าย
ในขณะที่นายซาลาอับเดสลามยังคงหลบหนีอยู่ในเวลานี้

ยังมีผู้ต้องสงสัยในคดีนี้หลบหนีอยู่อีกหนึ่งคน
นั่นก็คือนายโมฮาเมดอาบรีนี
ส่วนผู้ร่วมก่อเหตุทั้งที่สนามกีฬาร้านอาหาร
และโรงละครรวมทั้งหมด เก้า คนเสียชีวิตแล้ว